วัตถุดิบสำคัญในการทำหมี่กรอบของไทยพวนก็คือเส้นหมี่ขาว
ซึ่งในขั้นตอนของการทำหมี่กรอบจะต้องใช้เส้นหมี่ขาวที่นำมาทอดรอไว้ก่อน
สำหรับการเตรียมไปผัดกับเครื่องปรุงรส
การเตรียมเส้นหมี่ขาวไว้ก่อนนี้จะต้องไม่เตรียมล่วงหน้านานข้ามวัน
เพราะจะทำให้เส้นหมี่ขาวเหม็นหืนเสียรสชาติได้ ส่วนเครื่องปรุงรสที่ใช้
ก็จะมีน้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก น้ำปลา
และเพิ่มสีสันให้หมี่กรอบด้วยซอสปรุงรสสีแดง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน